ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลองเปิดสถิติ
หลังจากในยุคของการประมูลลิขสิทธิ์
ซึ่งมีขึ้นในตั้งแต่ยุคปี สองพัน

ตอนนี้ก็ถือว่ามูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆครับ

ถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามสัญญาเดิมนะครับ
แล้วก็จะขอจ่ายค่าลิขสิทธิ์ที่เหลืออยู่

อย่างที่ผมบอกก็คือย้อนกลับไปตอนปี สองพันสิบ
ซึ่งเป็นครั้งแรกของการประมูลลิขสิทธิ์

แล้วก็ทุ่มงบประมาณมาเรื่อยนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้านับเป็นจำนวนเงิน

เฉลี่ยปีละ สองร้อย ล้านบาท

สนับสนุนสโมสรละ ห้า ล้านบาทนะครับ
ส่วนในฤดูการปี สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบหก นะครับ

สนับสนุนทีมละประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
และในรอบล่าสุดนะครับ

มูลค่าสูงถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาท
เพิ่มในอัตรา เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน
แล้วก็ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ

ก็คือ เก้าร้อย แล้วก็ไล่มา สองพันสิบแปด
เพิ่มตามมูลค่าของไทยลีกที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงนั้นนะครับ

สโมสรในไทยลีกก็จะได้สโมสรละ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
บวกกับอีก ห้า ล้านบาทเป็นค่าพัฒนาสโมสรนะครับ
ก็ต้องถือว่าระยะเวลาหลังจากนี้
เจ้าของลิขสิทธิ์รายใหม่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ
ว่าจะประมูลในมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
แต่ที่แน่คือค่าลิขสิทธิ์ในปีนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ย
ที่สโมสรแล้วก็สมาคมอาจจะต้องได้รับเนี่ยก็อาจจะได้ไม่ครบนะครับ
ตรงนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องตามต่อนะครับ
ไปกันที่เรื่องราวของเจ้าแบงค์ครับ

ดาวยิงวัยสิบเจ็ดย่างสิบแปดนะครับ
จะครบ สิบแปด วันที่ สอง สิงหาคมนี้ครับ

ปรากฏว่าสุพนัทเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่มูลค่าสูงที่สุดไปแล้วในอาเซียน
ทั้งที่อายุน้อยที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับ
มูลค่าของสุพนัทตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ยูโร หรือประมาณ สิบหกจุดห้าเก้า ล้านบาทครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า เป็นนักเตะที่อายุน้อย
แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะ up value ของตัวเองขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็มีกฤษดากาแมนของชลบุรีอยู่ในอันดับสามกรวิทยสาเท่ากันอยู่ในอันดับสามนะครับ นี่ครับ
เมื่อเทียบแล้วนะครับก็จะเห็นมูลค่าที่ค่อนข้างชัดเจน
ก็คือสุพนัทเนี่ยโดดจากผู้เล่นคนอื่นในไทยพอสมควร
อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ หกจุดห้าเก้า ล้านบาท
ส่วนเอกณิตเนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ล้าน
แล้วก็รองลงมาก็คือกฤษฎากาแมน
มีกรวิทยาศาที่เท่ากับอีกสองนักเตะของอินโดนีเซีย
คนนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
มูลค่าตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ยูโรนะครับ
ดูผลงานของทีมชาติไทยในระยะหลังนะครับ
ในยุคสองต่อจากพวกชนะทิพย์สงกระสิน
ธีรทรบุญมาทันที่ได้ไปเล่นในต่างแดนนะครับ
หลายคนยังเอาใจช่วยชนะทิพย์ไปเล่นลีกยุโรป

อาจจะเป็นยุคสองอย่าง สุพนัทหรือว่าเอกณิตปัญญานะครับ
ที่มีโอกาสจะได้ไปเล่นในยุโรปนะครับ